ขึ้นที่จังหวัดสงขลาผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตั้งใจว่าจะฆ่าตัวตายเกิดปัญหาเครียดค่ะ

เดินลงไปในทะเลห่างจากฝั่งสักประมาณห้าสิบเมตร
จนกระทั่งนักท่องเที่ยวที่แหลมสมิลาค่ะ

ตัดสินใจไปเกลี้ยกล่อมพยายามที่จะพาขึ้นฝั่งนะคะ
ก็เดินกลับขึ้นมานะได้สักระยะหนึ่งใกล้ฝั่งแล้ว
แต่ปรากฏว่าไม่ยอมขึ้นกลับขึ้นมาฝั่งจริงนะคะ
สุดท้ายกู้ภัยผู้หญิงสองคนค่ะ
ต้องตัดสินใจลงไปช่วยเกลี้ยกล่อมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อช่วยบรรเทาความเครียดก็ชวนคุยเนี่ยนะคะ

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายเดชาเนี่ยนะคะ
ก็ยอมค่ะเดินขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พามานั่งสักพักหนึ่ง
เพื่อสงบสติอารมณ์บริเวณชายหาด
แล้วก็ประสานญาติให้มารับตัวนะคะ

ว่าคุณเดชาคนที่คิดจะฆ่าตัวตาย
เขาพูดว่าอย่างไรบ้างรวมถึงกู้ภัยด้วยค่ะ
ไม่ไม่ไม่เรียกเรียกว่าว่าไม่เอาแล้วไงไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วเว้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่เล่าให้ฟังก่อน ไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้เลย อย่าอย่าพูดอย่างนั้น ผู้หญิงเขาเขา ไม่มีปัญหาแก้ไม่ได้เรื่องนี้ ลุงโลกี่คนนี้ ไม่มีโรคครับไม่มีโรคครับ ได้อยู่คนเดียว ไม่มีโรคลุงอยู่กับใครอะ
ก็เลยลงไปพยายามจะช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็ผู้ประสบคนที่กำลังจะคิดสั้นนะคะ

แล้วก็ไม่ต้องการให้ทำเป็นเรื่องใหญ่
เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะถอดเสื้อกู้ภัยออกถอดเสื้อเจ้าหน้าที่ออก

ใช่เพราะว่าตอนแรกอะเออเหมือนกับ คนที่คิดสั้นอะ
เขาเหมือนแบบเขายังลังเลอยู่ว่าเขาจะเอายังไงต่อดี
แล้วพี่คนที่เขาเข้าไปช่วยก็เหมือนเขาเอาไม่อยู่อะค่ะ
เราก็เลยถอดชุดแล้วก็ลงไป
เกลี้ยกล่อมพยายามสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของชีวิตเขา
เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น
ชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิ
กู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจเนี่ยนะ

การที่ใส่เสื้อกู้ภัยมันเป็นลักษณะคือทางการ

คือมันมีไอ้ม่านกั้นขวางอยู่

ถอดเสื้อค่ะเป็นพลเมืองเข้าไปไปคุยด้วยนะคะ
สุดท้ายคุณลุงเดชาก็ยอมที่จะกลับขึ้นฝั่ง
แต่โดยดีนะคะก็มีการพูดคุยกัน
คุณลุงเดชาบอกว่าไม่ได้อยู่กับใครไม่มีลูก

ทีนี้เราไปคุยไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าบริเวณชายหาด
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าคุณลุงเดชาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ที่ริมหาด
แล้วก็นั่งดื่มเบียร์ที่ร้านค้าสักประมาณหนึ่งขวด
จากนั้นแกก็ฝากของมีค่าไว้นะ
มีกระเป๋าเงินกุญแจรถโทรศัพท์มือถือ
แล้วตัวแกเดินลงไปในทะเลทันที
ส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะก็อย่างที่แกบอกไปค่ะ
ปัญหาความเครียดเรื่องของหนี้สินภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ
เอาล่ะสุดท้ายญาติก็มารับตัวคุณลุงกลับไปแล้วนะคะ
ใจเย็นนะคะค่อยพูดค่อยจะคุยกันนะคะ